คุณผู้ชมคะไปดูที่พึ่งทางใจในฝั่งพุทธศาสนากันหน่อยกันแล้วกันเนาะ
นครศรีธรรมราชค่ะพุทธศาสนิกชนกว่าสองร้อยคน
เขาก็แห่ร่วมพิธีส่งน้ำพระพุทธศิหิงในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปีนี้นะคะ
ก็เพื่อความเป็นสุริมงคลกับตัวเองด้วย
นี่คือนายวิโรธขวัญเกื้อนะคะประธานมูลนิธิแสนคมอุทิศธรรมค่ะ
จัดกิจกรรมส่งน้ำพระพุทธศิหิงเนื่องในเทศกาลสงกราน
ก็มีคนมาเข้าร่วมกันกว่าสองร้อยคน
โดยตั้งใจจัดเพื่อเป็นความสิริมงคลกับผู้ที่เข้าร่วม
เพราะการส่งน้ำพระก็เป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนชาวไทย
ยึดถือปฏิบัติมาอย่างยาวนานนะคะ
มีพระสงฆ์จากวัดปากลงตำบลกรงชิงนะคะแปดรูป
สวดเจริญพระพุทธมนต์ บริกรรมคาถา
ส่งขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เสริมดวงเพิ่มพลังป้องกันโรคภัยให้กับผู้ร่วมพิธี
แล้วก็คนไทยทั้งประเทศให้รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า นะคะ
แล้วก็มีการสวดเสกน้ำมนต์และวัตถุมงคลต่างอย่างหัวนโม
แล้วก็ไอ้ไข่รุ่นป้องกันภัยสิบทิศด้วย
เขาบอกตอนนี้เนี่ยคนต้องการมากเพราะเชื่อว่าจะปกป้องคุ้มครองตัวเอง

เสร็จสิ้นพิธีแล้วเนี่ยพุทธศาสนิกชนก็พากันนำขวดพลาสติกมา
บรรจุน้ำมนต์ที่ผ่านการสวดเสกแล้วเอาไปส่งน้ำพระพุทธศิหิง
แล้วก็กลับไปบูชาดื่มกินชำระร่างกายตามความเชื่อแต่ละคนนะคะ
ประชาชนเดินทางมาขอเช่าบูชาแหวนหัวนโม
แล้วก็หัวนโมที่วัดอย่างต่อเนื่อง
นางน้อยนะคะหนึ่งในชาวบ้านอำเภอชะอวดเนี่ยก็บอกว่า
ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่โควิดสิบเก้าระบาดรอบแรกเธอก็มาเช่าบูชาแหวนหัวนโม
แล้วก็เช่าหัวนโมใส่กรอบให้หลานสาววัยสามขวบห้อยติดตัวเอาไว้
ปรากฏว่าหลานสาวที่เคยเจ็บป่วยไข้หวัดบ่อยต้องหาหมอนอนโรงพยาบาลทุกเดือนเนี่ย
หายไม่มีอาการเจ็บป่วยหรือไข้หวัดอีกเลย
เธอเลยบอกว่าเธอก็เลยเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของหัวนโมวัดเขาพระทองว่าปัดเป่าโรคได้จริง
แต่ย้ำก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของแต่ละคนเท่านั้นนะคะ

แล้วก็เรื่องโควิดสิบเก้าไม่ว่าคุณจะห้อยพระอะไรก็ตามนะคะ
ถ้าคุณไม่ป้องกันตัวเองถ้าคุณไม่สวมหน้ากากอนามัย
ถ้าคุณยังไปในพื้นที่เสี่ยงเจอคนเสี่ยงยังไงคุณก็ติดค่ะ